สนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
แว็กซี่ ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนังเป็นที่นิยมแพร่หลาย
ใช้กะทิพร้าวหอมแล้วขายดีรวยรวยรวย
ท้องเสียปวดท้องแน่นท้องมองหายาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน
คิวมินซี เครื่องดื่มขิงสกัดเข้มข้นผสมน้ำผึ้งใส่ใจตัวเองด้วยขิง
ใหม่สบู่สมุนไพรอิงออนส้มมะละกอสวยจริงอิงออน
ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน
น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยอร่อยคุ้มค่า
คุณผู้ชมฮะพูดกันถึงเรื่องของท้องถนนในกรุงเทพแล้วก็ท่อต่าง
รวมถึงทางเท้าต่างไปดูซิว่าผู้สมัครคนไหนเนี่ย
ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้บ้างนะครับนี่ฮะนายชัชชาติสิทธิพันธ์ฮะ
หาเสียงตลาดสะพานสองและตลาดโชคชัยสี่ลาดพร้าว
หาเสียงกับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ไปสำรวจด้วยฮะ
สำรวจทางเดินเท้ารอบตลาดเก็บข้อมูลของทางเท้า
กลัวว่าคนกรุงจะตกท่อนะฮะโดยชูนโยบายกรุงเทพเดินได้
เพราะทางเท้ามีคุณภาพเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของคนเมืองนะครับ แล้วก็คุณชัชชาติเนี่ยตั้งเป้าพัฒนาทางเท้าคุณภาพที่เดินได้ คงทนปลอดภัยและมีร่มเงาระยะทางขั้นต่ำพันกิโลเมตรทั่วกรุงเทพนั่นเอง
สมัครจากประชาธิปัตย์เดินทางเท้าเหมือนกัน
หาเสียงกับประชาชนคนเดินเท้านะฮะ
ชูนโยบายคืนทางเท้าให้คนกรุง
พร้อมกับย้ำว่าทางเท้าคือที่สำหรับคนเดินเท้า
สิ่งสำคัญคือต้องเรียบสนิทสะอาดและปลอดภัยด้วยนะฮะ
ทางเดินกรุงเทพยังไม่เท่าเทียมเลยครับ
แบบเดิมนี่ไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนแล้วครับ
ตรงนี้มันทำได้จริงๆมันไม่ได้มีอะไรยากเลย
เพียงแต่ผู้ว่าต้องรักษามาตรฐาน
ฟุตบาททางเท้าเนี่ยเป็นมาตรฐานที่ดีเท่าเทียมกัน
เท่านั้นเองครับ ขึ้นกับความใส่ใจเลยไม่ได้ไม่ได้ใช้อะไรมาก
ก็คือทางเดินที่ปลอดภัยมีไฟสว่าง
ทางม้าลายที่ถูกมาตรฐานมีไฟชัดเจน

โดยผลการสำรวจความคิดเห็นของคนกรุงเทพมหานคร
เกี่ยวกับ สิบ ปัญหาที่อยากให้ผู้ว่าราชการกทมคนใหม่

อันดับหนึ่งก็คือถนนและทางเท้าชำรุด
อันดับสองก็คือน้ำท่วมขัง

อันดับสามเรื่องความปลอดภัยบนทางม้าลาย
และรองลงมาก็คือเรื่องของฝุ่นมลพิษค่าครองชีพ

หาบเร่แผงลอยที่กีดขวางทางเท้า
และการจราจรที่ติดขัดนั่นเองนะครับ